ส่วนที่สหรัฐอเมริกานะคะคนไทยจำนวนหนึ่ง
ได้ร่วมการจัดกิจกรรมทอล์กโชว์เทิดพระเกียรติ
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งจัดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเรา
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาค่ะ
นี่เป็นกิจกรรมท็อกโชว์เทิดพระเกียรติเวทีสุดท้ายก่อนเดินทางกลับไทย
ของคุณเบสอรพิมรักษาผล
จัดขึ้นที่ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา
แม้การเดินทางมาที่ซานฟรานซิสโกจะมีอุปสรรคจากสภาพอากาศ
จนทำให้กิจกรรมท็อกโชว์ล่าช้าไปหลายชั่วโมง
แต่หลายคนก็ยังเฝ้ารอที่จะฟัง
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งทุกคนรวมทั้งคุณนรนีลิเทิล

ไม่ผิดหวังกับการรอคอย
คุ้มค่าค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเริ่ม บ่ายโมงก็คิดว่าจะมาไม่ทัน แต่ว่า เข้าใจว่า น้องเบสติดหิมะอยู่ที่ชิคาโก แต่พวกเราทุกคน ก็รอคอยค่ะ แล้วคิดว่า คุ้มค่ามากกับการที่รอคอย คุณเจือรัตนพันธ์อดีตนายกสมาคมไทย

ในฐานะผู้ประสานงานกิจกรรมทอล์กโชว์เทิดพระเกียรติยอมรับว่า
ที่ผ่านมามีแรงเสียดทานและอุปสรรคมากมายในการจัดงานนี้
แต่ก็เชื่อมั่นในการทำกิจกรรมนี้
เพราะเป็นการทำถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

เราคิดว่าเป็นคนบางส่วนเท่านั้นเองที่สร้างกระแสขึ้นมา

ถ้าสิ่งไหนเราทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ในหลวง

โดยการทอล์กโชว์ตลอดช่วงเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง
คุณเบสได้ขอให้คนไทยในต่างแดน

ส่งกำลังใจและความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่สิบ
ซึ่งถือเป็นมรดกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
มอบให้กับประสบกรณิกรชาวไทย
ภายในงานยังมีตัวแทนคนไทยภาคเหนือภาคใต้
รวมทั้งภาคอีสานที่มาอยู่ในซานฟานซิสโก
เดินทางมารับฟังและให้กำลังใจคุณเบส
โดยคุณวรรณลักษณ์ปานซึ่งเป็นคนอีสานจากจังหวัดอุดรธานี
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีโดยระบุถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ถึงคำพูดต่อคนอีสานของคุณเบสก่อนหน้านี้ว่า
การมาฟังในวันนี้ทำให้เข้าใจเจตนาของคุณเบส
ในการพูดถึงคนอีสานในตอนนั้นมากขึ้น
ขณะที่คุณเบสเปิดเผยกับไทยรัฐทีวี
หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมท็อกโชว์ที่ซานฟรานซิสโก
ซึ่งถือเป็นกิจกรรมสุดท้ายก่อนกลับไทยว่า

ถึงความสำคัญของการจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา พระมหากษัตริย์

ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ใดบนโลกใบนี้
การยืนเคียงข้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

คุณเบสยังได้กล่าวขอบคุณทีมงานทุกคน

คือชุมชนคนไทยที่มีบทบาทในการจัดงาน

ที่ทำให้เธอได้มีโอกาสมาจัดกิจกรรม
ทอล์กโชว์เทิดพระเกียรติในแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา